คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีรถคันหนึ่งกำลังขับมุ่งหน้าจะไปตลาดนะครับระหว่างทาง
มีจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนตัดหน้ากระทันหันเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างแรงนะครับ
ทำให้คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพเสม็ดเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสุขุมวิทย์ในพื้นที่หมู่สองตำบลห้วยกะปิ
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีที่เกิดเหตุพบนางสาวนิรพันธ์นาคเกษมอายุ หกสิบหก ปี
นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนสภาพแขนขาและคอหัก
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าของผู้ตายล้มอยู่ในสภาพท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
ก่อนเกิดเหตุนายเจตพลอัจฉริยวงศ์อายุ สามสิบสี่ ปี
ขับรถเก่งมุ่งหน้าไปตลาดนัดจตุจักรชนบุรีแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ผู้ตายซึ่งกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
และเปลี่ยนเลนตัดหน้ารถอย่างกระทันหันจึงเบรกไม่ทันพุ่งชนจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดสุราธานีกระดูกปฏิเหตุรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ตรงจุดกลับรถก่อนถึงแยกท่าทองใหม่ถนนสายนครศรีธรรมราชสุราธานี
ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิต
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวอารีปริงทองคนขับขี่รถจักรยานยนต์

กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลกาญจนดิต
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันดังกล่าวกำลังพานักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา
แล้วเลี้ยวตัดหน้ากระทันหันจึงถูกรถกระบะชนจนเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะสีดำพุ่งชนรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่กำลังจอดรอจังหวะกลับรถจนล้มระเนระนาดก่อนที่รถกระบะจะชนเสาไฟส่องสว่างตรงเกาะกลางถนนอย่างจัง
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถปากซอยพลับอุทิศ สิบแปด ถนนราชยินดี
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทำให้รถเก๋งและรถจักรยานยนต์ถูกชนได้รับความเสียหาย ห้า คัน และมีผู้บาดเจ็บ ห้า คน ในจำนวนนี้อาการสาหัส หนึ่ง คน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายสุธิหนูประทุมอายุ สามสิบเจ็ด ปีคนขับรถกระบะรับสารภาพกับตำรวจว่า
ขณะเกิดเหตุก้มลงเก็บโทรศัพท์มือถือจึงทำให้รถเสียหลักพุ่งชนรถที่จอดอยู่กลางถนนอย่างจัง
เจ้าหน้าที่นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดลบบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะบริเวณทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์ในพื้นที่หมู่สามตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรง
ทำให้นายณัฐพลดารดาษอายุ สิบห้า ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนน
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เพื่อนผู้ตายระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
กันมาเดินเล่นที่วัดเขาวงพระจันทร์เมื่อฝนเริ่มลงเม็ดจึงแยกย้ายกันกลับบ้าน
โดยนายนัทพลผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าสายฝนมาตามเส้นทางดังกล่าว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวนรถเสียหลักข้ามเลน
ชนกับรถกระบะที่ขับสวนมาอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดระยองตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสุขุมวิท
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนสองสลึงอำเภอแกลง

ภายในรถพบนางสาวปัณวีมีกจิตอายุ ยี่สิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งภายในรถยังพบลูกสุนัขอยู่ด้วยอีกหนึ่งตัว
มุ่งหน้าอำเภอแกลงแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักชนต้นไม้ร่องกลางถนนแล้วพลิกคว่ำหลายตลบ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับใน